ส่งความช่วยเหลือไปที่นครศรีธรรมราชกันหน่อยค่ะ
วันแล้วนะคะที่เจอกับฝนตกหนัก
ภาคอื่นเขาอากาศดีอากาศเย็นกันฤดูร้อนนะคะ
แต่ว่านครศรีธรรมราชนี่ฝนตกกระหน่ำมานะคะ
ล่าสุดก็มีชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนแล้ว

มันอยู่นั่น

น้องจับเชือกเลยครับ
มาดิมาดิมา ไม่ปลอดภัยแล้วนะมาเลยมาเลย

ต้องมานั่งเลย

คือสภาพที่สิชนช่วงนี้เลยนะคุณผู้ชม
อย่างครอบครัวเมื่อกี้เนี่ยไม่ใช่แค่ครอบครัวเดียวนะคะ

ก็ต้องอยู่อย่างนี้คุณนัทพงศ์ลองนึกภาพดู

เพราะว่าพื้นดินไม่มีแล้วค่ะ
น้ำมันท่วมสูงขึ้นมาระดับหลังคา

แล้วดูฝนยังไม่หยุดตกเลยนะคะตอนที่เข้าไปเนี่ยค่ะ
เนี่ยค่ะหนีขึ้นไปนะคะเป็นน้ำป่าหลากนะคะ
หนีขึ้นไปบนหลังคาบ้านที่สวนปาม

เปียกปอนจากฝนตกด้วยน้ำป่าด้วยนะคะ
คุณยายของเด็กบอกว่าน้ำมันหลาก

ก็ต้องหนีขึ้นไปบนหลังคา
รอความช่วยเหลืออยู่แบบนี้หลายชั่วโมงทีเดียวค่ะ
ร้อนกันทั่วถึงจริงคุณผู้ชมค่ะ
แล้วอำเภอศรีชนเนี่ยไม่ใช่แค่จุดนี้

คืออีกจุดหนึ่งเขาก็ไปช่วยชายชารา
แล้วก็ผู้หญิงรวมทั้งหมดสี่รายด้วยกัน

ตรงตำบลเสาเผานะคะ
จุดนี้เนี่ยน้ำท่วมสูงกว่าสองเมตร
นี่ค่ะ ให้คุณตาขี่หลังออกมานะคะ
กระแสน้ำหลากมาเร็วมากจริง

นี่เป็นงานศพของหญิงชราอายุเจ็ดสิบห้าปี

ทหารก็ต้องไปช่วยเคลื่อนย้ายโลงศพ

เพราะว่าน้ำแรงต้องฝ่าออกมาแบบนี้
เป็นระยะทางกว่าสามร้อยเมตรค่ะ
สถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงก็คือถนนสายหลัก

แล้วการสัญจรก็โดนตัดขาด
โดยเฉพาะถนนสาย สี่ศูนย์หนึ่ง นครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานี
บริเวณหลักกิโลเมตรที่สองร้อยยี่สิบเจ็ดค่ะ

เบื้องต้นเนี่ยห้าตำบลสองร้อยหลังคาเรือน

ดูนี่ค่ะเข้าก็ไม่ได้ออกก็ไม่ได้
ลำบากจริงคือไม่มีผืนดินแล้วตอนนี้นะคะ

ประชาชนเดือดร้อนกว่า สองร้อย คนค่ะ
ก็มีรายงานว่าฝนยังตกหนัก
แล้วก็มีน้ำท่วมที่สุราธานีด้วยเหมือนกันนะคะ
ล่าสุดมีผลกระทบแล้วสองอำเภอก็คืออำเภอดอนศักดิ์อำเภอกาญจนดิษฐ์
ตำบล สิบหก หมู่บ้าน สามสิบแปด ครัวเรือน
แต่ว่ายังไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะ
นี่ค่ะคือสภาพทางใต้ตอนนี้นะคะเจอฝนตกหนักแล้วก็น้ำหลากค่ะ
โพสต์บอกว่าฝนตกมาสองวันเต็มแล้ว
นี่ฮะสอดคล้องกับข้อที่จริงที่รายงานออกมาเลย